ก้าวสู่เส้นทางแห่งทีวีที่นำเสนอข่าวสารต่าง
นำเสนอรายการต่างให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันมา

แต่ว่าทางรอดของทีวีดิจิทัลจะเป็นอย่างไร
ยุคที่ต้องมีสนามแข่งขันกับสื่อออนไลน์อีกนะครับ
รวมถึงในยุคที่ต้องเผชิญกับเรื่องของภาวะการขาดทุนด้วย
ทีวีดิจิทัลจะอยู่รอดได้ต้องมีผู้เล่นที่เหมาะสม
แล้วก็ที่สำคัญต้องมีรายการดีให้แก่คุณผู้ชมนะครับ
ดังนั้นติดตามเรื่องนี้จากคุณกนกรัฐโกวิชัย
อันดับเรตติ้งที่ขึ้นสูงสลับกันไปมานี้
คือตัวชี้วัดเนื้อหารายการของแต่ละช่องทีวีดิจิตอล
และเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้อุตสาหกรรมทีวีดิจิตอลเดินหน้า
ช่องสามที่มีละครดังเพียงข้ามคืน
วาดรายได้จากค่าโฆษณาไปราว สี่สิบห้า ล้านบาทต่อตอน
เฉลี่ยนาทีละ สี่แสนแปดหมื่น บาท

ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาในการแข่งขันเนื้อหา

เพราะส่วนทางกับการเติบโตของตลาด
และอัตราค่าโฆษณาที่ลดลง
ในช่วงที่ผู้ชมมีทางเลือกผ่านออนไลน์
เรื่องออนไลน์ก็กลายเป็นหนึ่งในหนึ่งในสื่อหนึ่งที่เข้ามา

เพราะสิ่งเหล่านี้มันคงเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป
ตามสังคมตามเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราต้องต่อสู้
ด้วยความเข้มแข็งของคอนเทนต์แล้วก็เรื่องราว
มันก็เป็นสิ่งที่ประชาชนและผู้ชมได้ได้ประโยชน์สูงสุดครับ

เราก็ต้องก็ต้องทำในในหลายๆเรื่องนะครับ

แล้วก็สามารถที่จะได้ได้ได้เงินค่าโฆษณาครับผม
ขณะที่โมโน ยี่สิบเก้า เป็นเพียงช่องเดียว

ผ่านมา ห้า ปีทะยานขึ้นสู่อันดับ สาม

ปีมีการแข่งขันสูงดุเดือดแย่งชิงเม็ดเงินโฆษณากัน
แต่การไต่และรักษาอันดับได้

และมีจุดยืนของภาพยนตร์ตั้งแต่เริ่มต้น
คนจำ โมโน ยี่สิบเก้า ได้
ก็เพราะว่า เราใช้สโลแกนตอนแรก
คือเราเป็นช่องที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุด
นั้นก็ตอกย้ำไปเรื่อยๆคนก็จำ

เพราะฉะนั้นความเชื่อถือในแบรนด์ต่างๆก็จะเกิด
อันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา
ประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้เหมือนกัน
จำนวน ยี่สิบสอง ช่องมีมากเกินไป

ควรอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง ช่อง
ถ้าเราดูจากงบการใช้เงิน

ช่องที่โดดเด่นนะครับจะมีอยู่ประมาณห้าช่อง
โดยหลักการของการค้านะครับจำนวนช่องที่มีมากมายเนี่ยนะครับก็ไม่สะท้อนถึงความเป็นจริงในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ
ถ้าจะให้ธุรกิจเนี่ยไปได้นะครับส่วนตัวผมเองแล้วมองว่า
จำนวน สิบ ช่องถึง สิบสอง ช่องเนี่ยน่าจะเป็นจำนวนช่องที่เรียกว่า

ตติ้งของทีวีดิจิตอลสะท้อนให้เห็นว่า
แม้การแข่งขันทางธุรกิจอย่างเสรีที่ผ่านมาจะดุเดือด
แต่ผู้ประกอบการก็เห็นตรงกันว่า
ปีที่ผ่านมาผู้ชมกลับได้รับประโยชน์
เนื้อหารายการที่หลากหลายและมีคุณภาพ
เพราะตราบใดที่มีการแข่งขันก็ยิ่งเกิดการพัฒนา

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน